ก็คือ สิบ สิงหาคมนะคะ ก็ทำให้ต้องย้อนกลับไปดูเพราะว่า ฮะ
คุณจตุพรที่เมื่อกี้ออกมาบอกเนี่ยก็บอกว่าจะกลับบ้าน ยี่สิบ ครั้ง
ที่หลังจากออกนอกประเทศเนี่ยปรากฏว่าก็มีการโพสต์ในลักษณะขอกลับบ้านเนี่ย
ถ้านับดูแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะคะ
ถ้าเรานับตั้งแต่ที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปต่างประเทศครั้งที่
ก็คือวันที่สิบกันยายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าไปปฏิบัติภารกิจ
วันที่ สิบเก้า กันยายน ปีเดียวกันก็ถูกรัฐประหาร
จากนั้นครั้งที่สองวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี
นายทักษิณเดินทางกลับไทยครั้งแรกก็เกิดวลีกราบแผ่นดิน นะคะ ครับ
ครั้งที่สามวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย
ไปร่วมพิธีเปิดโอลิมปิกที่ประเทศจีน
ตอนนั้นก็แจ้งว่าจะกลับไทยวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพัน

จนกระทั่งวันที่ สามสิบ มีนาคมปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นครั้งที่ห้ามีการวีดีโอคอลมาเวทีการชุมนุมของนปช.
และครั้งที่ หก ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โฟนอิน ไปในงานสังสรรค์คนเสื้อแดงภาคอีสาน
หลังจากนั้น สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพัน
ก็เป็นครั้งที่หกที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า
อยากมาเลี้ยงหลานไม่เล่นการเมืองห่วงบ้านเมืองเท่านั้น
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพัน
ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้า
พี่โทนี่อยากจะกลับไทยอยู่บ่อยครั้งรวมแล้วหกครั้ง
นะคะถ้าไล่เรียงกันไปตามหน้าจอ
ส่วนครั้งที่สิบสามวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะปีหกห้า
และครั้งที่สิบสี่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมปีเดียวกัน
ก็ปล่อยวีดีโอคอลวันเกิด เจ็ดสิบสาม ปีบอกว่า
ให้อภัยศัตรูอยากกลับบ้านเพราะสงสารคุณหญิงพจมานค่ะ
และเนื่องในวันครบรอบ สิบหก ปีรัฐประหารวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้า
ซึ่งก็เป็นการโพสต์ครั้งที่สิบห้า
ก็ขอกลับบ้านอีกครั้งบอกว่าอยากไปเลี้ยงหลาน
พร้อมแบ่งปันความรู้ให้สังคมไทยนะคะ
พี่โทนี่อยากกลับไทยสองครั้งค่ะ
นะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีนี้นะคะนับเป็นครั้งที่ สิบแปด
ก็มีการเปิดใจกับสื่อญี่ปุ่นบอกอยากกลับไทยหลังเลือกตั้ง

ถ้าได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัวนะคะ
ตอนนี้ผมติดคุกมาแล้ว สิบหก ปี พร้อมกลับมารับโทษจำคุกในไทย
ผมทรมานมามากพอแล้วถ้าผมต้องทนทุกข์อีกในคุกที่เล็กกว่าก็ไม่เป็นไร
อันนั้นก็คือเอ่อเป็นการเอ่อเปิดใจนะคะกับสื่อญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ
จนวันที่หนึ่ง และวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะก็เป็นกระแสเลย นะคะ ครับฮะ
อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงใกล้เลือกตั้งพอดีนะคะ
ทักษิณก็ทวิตข้อความระบุบอกว่าขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลาน
เพราะผมอายุจะเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
แต่อีกครั้งหนึ่งไม่เหมือนกับที่ผ่านมา
เพราะว่ากำหนดช่วงเวลาที่ชัดเจนก็คือภายในเดือนกรกฎาคมก่อนวันเกิด
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะว่าจะกลับก่อนวันเกิด
โพสต์ขอกลับบ้านเนี่ยโพสต์มาแล้ว ยี่สิบ ครั้ง
และล่าสุดวันที่สิบสิงหาคมที่บอกว่าจะกลับ
ก็รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ
เพราะ มันมีความ รู้สึกมันมีปืนเพราะ ปืน น้ำมันเนี่ย สนิม ขึ้นหมดแล้วไม่ เคยยิงนี่แหละค่ะยี่สิบเอ็ดครั้งและ ครั้ง นี้เนี่ยก็คือครั้งล่าสุดเลยนะคะ ครับ
ถ้าเกิดว่านายทักษิณกลับมาวันที่สิบสิงหาคม
ตามที่โพสต์ครั้งล่าสุดนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ ครับ
ก็คือถ้าสมมุติว่าวันที่สิบหลังจากลงเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง
เจ้าหน้าที่ราชธรรมเขาก็จะถือหมายแจ้งโทษไปรอรับที่สนามบินเลย
แล้วก็คาดว่าลงเครื่องปุ๊บก็จะส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
วันแรกที่เข้าเรือนจำนายทักษิณสามารถทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายดีกา
ขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายโดยถือเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์
ซึ่งในปัจจุบันในทักษิณต้องโทษจำคุกรวมสิบปีนะคะ
คำพิพากษาสารถึงที่สุดแล้วสามคดี
คดีที่หนึ่งก็คือให้นอมินีหรือบุคคลอื่นถือหุ้นบริษัทชินคอป

คดีที่สองทุจริตโครงการหวยบนดินโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้ายสามตัวสองตัว
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้โทษจำคุกสองปีไม่รอลงอาญา
อันนี้จำคุกสามปีไม่รอลงอาญานะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีก็คือทุจริตจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาพิเศษที่มีโทษจำคุกสองปี
อันนี้ปัจจุบันก็หมดอายุความไปแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันที่สิบสิงหาคม
คุณทักษิณกลับบ้านนะคะก็จะมีภาพอย่างที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็จะนำหนังสือหมายแจ้งโทษไปรอรับที่สนามบิน
แล้วก็ว่ากันไปตามขั้นตอนค่ะ